ไขคดีสาวน็อกยาโยนถ่วงน้ำอำพลางคดี

ลูกพี่ลูกน้องคนนี้ผมเฉลยก่อนเลย
คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่า

อยู่กับเขา แต่เสพยาจนน็อก เออ

เขาบอกมาไกลนะ รู้สึกว่ามาข้ามอำเภอ ยังไม่ทัน
ห่อผ้าแล้วก็ทิ้งสระน้ำ

คุณผู้ชมเชื่อเขาไหมค่ะคุณผู้ชมเชื่อเขาไหมนะครับ
กรณีพบศพหญิงนิรนามลอยอยู่ในสระน้ำนะครับ
ถูกมัดด้วยผ้าห่มนะครับ
ในพื้นที่บ้านวังยางตะบนอ่างทองอำเภอทัพสแก่
จังหวัดประจวบคีริขันช่วงค่ำของวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
สภาพศพเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วหลายวันเนื่องจากศพอืดแล้วล่ะครับ
ที่ศีรษะไม่มีเส้นผม
ส่วนผ้านวมที่ห่อศพสีครีมลายการ์ตูนเนี่ย
มันมัดด้วยไอ้สายรัดของท้ายท้ายรถบรรทุกอะ
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะนะ
แล้วมีเชือกมัดผูกโยงไว้กับเครื่องสูบน้ำ
แล้วก็ก้อนปูนคอนกรีตน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัม

ต่อมาครับได้รับคำยืนยันจากญาติ
จนทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุภาพรหมื่นนิน
หรือว่าเป๊กอายุสามสิบสองปี
เนื่องจากมีรอยสักที่กลางแผ่นหลังจำได้

ไปกับนายเอ็กซ์ลูกพี่ลูกน้อง
เมื่อตีสองของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากนั้นตำรวจชุดสืบสวนสพทัพสแก่
นำตัวนายสุรพงศ์ซื่อสัตว์หรือว่าเอ็กซ์อายุยี่สิบห้าปี
มาสอบปากคำที่โรงพัก
โดยมีนางวิไลบุตรเกรดแม่ของนางสาวสุภาพรผู้ตาย

ผมไม่ได้ฆ่านะคุณตำรวจผมไม่ได้ฆ่านะคุณตำรวจ
แต่ผู้ตายเนี่ยเสพยาเกินขนาด
แล้วช็อกหมดสติแล้วเสียชีวิต

ก็เลยเรียกไอ้อามไอ้อามอายุ

จับร่างลูกสาวเนี่ยนะจับจับร่างของผู้หญิงคนนี้
นะ นั่งยองแล้วก็เอาเข่าเนี่ย

และช่วยกันเอา ขนร่าง

ไปทิ้งที่สระน้ำจากนั้นสามคนก็
กลับมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ตั้งข้อสงสัยว่าเออจริง

เออจริงของแม่ฟังแม่หน่อย บอกหมดเลยว่า เขาห่อทาพอเวลาเขาว่าเขาว่าแป๊กอะดูดมาดูดฟินอะไรไม่รู้แหละแล้วก็น็อกไปเลย
นกไปเลยแล้วเขาอะเอาไปกะห่อ ห่อกะพามานเขาบอกเขากลัว แล้วทำไมถึงถึงเอามาน้องห้อย

แต่โรงพยาบาลก็อยู่ติดเลยทำไมต้องไม่ไปโรงพยาบาล
คือยอมไม่ได้แล้วนะร้านรักก็รักนะ
แต่ว่าเมื่อทำพอดีก็ยอมไม่ได้แล้ว

เพื่อสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
วันนี้ตำรวจจะแถลงคดีนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เออเพราะว่าระยะที่ฆ่า
แล้วเอามาทิ้งน่ะคือมันเป็นระยะทางห่างไกลกันมากนะคุณผู้ชม
เป็นแบบสามสิบสี่สิบกิโลเลยค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งที่แม่แบบสังเกต
ตอนที่ตัวในเอ็กซ์เขาคือมันมีข่าวออกมาว่าเจอศพใช่ไหม
คือแม่ก็มีการถามแหละแม่คนตายก็ถามนายเอ็กซ์เขาก็บอกว่าอ๋อ
ศพที่เจอน่ะเป็นผู้ชาย
ซึ่งตอนนั้นแม่ก็งงว่าจะรู้ได้ยังไง
เพราะตอนแรกเรายังไม่บอกเลยเนาะว่าเป็นศพผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพราะว่ารักษณะศพมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว
ใช่ค่ะคือสภาพมันค่อนข้างขึ้นอืดพอสมควร
แล้วนี่คืออะไรนะเครื่องสูบน้ำ
ที่มันหายไปแล้วก็เอาเครื่องนี้แหละมาเป็นเครื่องในการถ่วงเนี่ยนะคะ
พิรุธหลายอย่างเดี๋ยวถ้าสอบเค้นสอบเค้นสอบเค้น